มีเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะในพื้นที่สภ.สะยายโสมจังหวัดสุพรรณบุรี
มีรถคันหนึ่งนะคะเขาขับจากอำเภอหนึ่งไปอีกอำเภอหนึ่งที่จังหวัดสุพรรณบุรี
เพื่อไปรับเครื่องเสียงติดรถ ปรากฏว่าระหว่างที่นั่งรออยู่ไปเจอคู่อริโดยบังเอิญ ครับ
ทีนี้แหละเขาก็เลยหนีคู่อริเนี่ยตามประกบหน้าประกบหลังยิงใส่จนเขาก็ต้องขับรถหนี
คู่อริยังขับรถตามไล่ยิงโอ้โหตามไล่กันเหมือนในหนังอะค่ะ
ยังดีที่เขาไปเจอตำรวจก็เลยให้ตำรวจช่วยนะคะ
ตำรวจได้รับแจ้งจากสายตรวจสภ.อู่ทองค่ะว่าได้ให้การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บที่ถูกไล่ยิงขับรถหนีมาแล้วก็ขอความช่วยเหลือกับตำรวจ
ตำรวจชุดสืบสวนสพสะยายสมก็นำกำลังไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุนะคะ
กระจกหลังด้วยเป็นรูขนาดใหญ่เลยแล้วก็ถูกยิงที่ล้อซ้ายหน้าจนยางแตก
มีคนถูกยิงบาดเจ็บสองคนค่ะซึ่งทั้งคู่ได้รับการช่วยเหลือจากตำรวจสายตรวจนำส่งโรงพยาบาลอู่ทองแล้วนะคะ
ซึ่งก็คือนายเชิงชนเหยื่อแสวงอายุ ยี่สิบเก้า ปีเป็นผู้โดยสารถูกยิงเข้าที่ขาขวา
คนนี้เป็นคนขับถูกยิงเขาที่กลางหลังกระสุนฝังใน
ทีนี้ค่ะจากการสอบสวนนายเชิงชนคนเจ็บที่เขาเป็นผู้โดยสาร
เขานั่งอยู่ในรถเนี่ยนะคะเขาพอจะให้ข้อมูลได้
เขาเล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยตัวเขาเองชวนนายเอกริน

เขาเดินทางออกจากอำเภอสองพี่น้องครับ
ไปเอาเครื่องเสียงติดรถยนต์ที่บ้านเพื่อนแถวอำเภออูทอง
แต่ระหว่างที่เขานั่งรออยู่เนี่ยค่ะมีรถกระบะอีซูซูสีดำ
มาจอดปิดท้ายรถแบบนี้ แล้วเขาจำได้ว่ารถคันนี้อ๋อ อ่า
ใช่แล้วหลังจากนั้นค่ะมีรถจักรยานยนต์มาเลยมาปิดหน้ารถ
นี่ครับปิดท้ายคันหนึ่งปิดหน้ารถคันหนึ่งแล้วยิงใส่
คนซ้อนท้ายยิงใส่เลยเหรอ ใช่ค่ะยิงใส่รถเขาเนี่ย
แบบเนี้ย จนเขาต้องหนีนะคะ ครับ เขาบอกว่าจำได้
ว่าคนที่มาจอดหน้ารถเนี่ยนะเป็นชื่อว่าในหนุ่มกับในบอย
สองคนนี้เป็นอริเก่าเหมือนกันครับพอยิงใส่ปุ๊บเขาก็รีบขับรถหนีนะคะ
แต่กลุ่มคนก่อเหตุก็ยังตามเนี่ยค่ะขับกระบะตามไล่ยิง
ยางรถแตกทีเนี้ยก็เลยรีบขับรถหนีกันอะ
รถเก๋งอะหนีเร่งเครื่องแบบไม่คิดชีวิตอะแล้วยังโชคดีเนี่ยค่ะ
ไปเจอตำรวจเจอตำรวจสายตรวจขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาพอดี
ก็เลยตะโกนขอความช่วยเหลือจนรอดตายมาได้แต่ก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ
ก็มีรถมาจากด้านหลังผมก็มอง พอ มองปุ๊บ เราบอกเฮ้ยรถไอ้โบ้นี่ว่ะ พอจะออกไปข้างหน้ามีรถเครื่องมาจอดฝั่งขับเข้ามามาสวนมาขวาง มันมันบอกให้เราลงจากรถ เออเออ เออ เออ

แตกพอดีมีสายตรวจวิ่งขี่ผ่านมาก็เลยเรียกขอช่วยครับเขาก็ตามตู้มา
เราก็เลยส่งทีมข่าวของเราไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้นะคะคุณจิรายุทธ์บุญชู
นักข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุ อยู่ในซอยทางเข้าวัดหัวธรรมนบ
ถนนทางเข้าเป็นถนนลูกรังมีต้นไม้ตลอดสองข้างทางอะค่ะ
ยังมีรอยรถยนต์ที่คาดว่าเป็นรอยรถของคนเจ็บที่ขับหนีตายค่ะ
ยังเห็นเป็นรอยล้ออยู่เลยนะคะซอยนี้ไม่ค่อยมีคนอาศัยอยู่นะคะ
มีบ้านคนอยู่ไม่กี่หลังอะค่ะ ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับคนที่เขาเห็นเหตุการณ์
เขาเล่าให้ฟังว่าตอนช่วงเกิดเหตุเขาทำกับข้าวอยู่ที่บ้าน
ได้ยินเสียงดังคล้ายเสียงปืนสองครั้งเขาก็ตกใจแล้วรีบวิ่งออกมาดูกันนะคะ
เห็นว่ามีรถเก๋งขับเหมือนหนีอะไรสักอย่างคือขับเร็วมาก
แล้วก็เห็นเลยว่ามีรถกระบะขับตามหลังมาติดติดขับมาเร็วเหมือนกัน
ระยะห่างของรถห่างกันแค่ประมาณสิบห้าเมตรค่ะ อืม
ก็ได้ยินเสียงลูกปืนน่ะแล้วก็รถเก้งวิ่งผ่านไปทางนี้
ก็ไม่รู้ว่าเข้าเรื่องอะไรกันงั้นจะพลิกอัพคันหนึ่งเขา
พลิกอัพคันหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าซี่หรือยี่ห้อเหมือนจะขับตาม
ตาม ตอนที่เขาขับตามเนี่ยฮะเขามีการยิงใส่กันอีกไหมฮะ ไม่
แล้วหลังจากนั้นป้าได้ยินเสียงปืนอีกไหม ไม่

คือเห็นรถพลิกอัพแล้วเราก็ทำงานไปเลยก็ไม่ได้มองไง

หรือมันจะบังรถมาพลิกอัพหรือเปล่า

ชาวบ้านแถวนี้บอกว่าถนนเส้นนี้ปกติไม่ค่อยมีรถผ่านนะคะ
เพราะว่าเป็นเส้นทางที่เปลี่ยวแล้วก็ไม่มีไฟฟ้าด้วย
รถที่ผ่านส่วนใหญ่จะเป็นรถของตำรวจสายตรวจ

ส่วนคนเจ็บทั้งสองคนยังคงอยู่โรงพยาบาล
พาเอากระสุนออกแล้วเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
คนเจ็บยืนยันว่าคนก่อเหตุเนี่ยเขาจำได้
เป็นคู่อริเขาชื่อว่าในโบ้แน่
คนนี้เขาบอกจำได้แน่นอนเพราะว่าเคยมีปัญหากันมาก่อน
ซึ่งทางพันธุ์ตำรวจเอกรณกรประคองศรี
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรสะยายสม
ก็บอกว่าจากการสืบสวนก็รู้ว่ากลุ่มคนร้ายกับคนเจ็บ
เขามีการเจรจาตกลงเรื่องของธุรกิจ
แต่เป็นธุรกิจสีเทา เนี่ยค่ะแต่ก็ตกลงกันไม่ได้ อืม
ครับ เลยยิงกัน ชุดสืบสวนก็กำลังติดตามคนร้ายนะคะ
ควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยได้คนนึงก็คือในหนุ่ม
นี่ที่เขาบอกจำได้คือแน่ในโบ้
ขับรถกระบะมาปิดท้ายในหนุ่มกับในบอยขี่รถจักรยานยนต์มาปิดด้านหน้า
ตำรวจก็ควบคุมตัวในหนุ่มได้แล้วในหนุ่มก็รับสารภาพแล้วด้วย
ส่วนอีกสองคนที่เหลือเจ้าหน้าที่บอกว่าขอให้ข้อมูลแค่นี้ก่อน
ขอเวลาในการจับกลุ่มคนก่อเหตุคาดว่าไม่นานนี้น่าจะได้ตัวนะคะ
หรือไม่แน่อีกสองคนที่เหลืออาจจะมามอบตัวเองด้วยซ้ำ
เพราะว่าจับเพื่อนได้แล้วคนหนึ่งไงอ่า
คนที่ถูกไล่ยิงก็ต้องสอบให้ละเอียดด้วยนะครับ
มันมาจากอะไรกันแน่สาเหตุเนี่ยยิงกันเอาตายเลยนะครับ